บอลขึ้นเลยขึ้น เลย โอเคลาเอ้ยลาเอาลาเอ้ยลา

ตะลาเอ้ยลาขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอาผัวเมียเขารักกันมากผัวเมียแล้วเขารักกัน
ท้ายให้เป็นสระอวย เอ้ย งง รวยเอ้ยรวย รวยเอ้ย
รวย ผัวเมียทะเลาะวิวาท เชิบ

วิวาทผัวตีด้วยกระจาดเมียฟาดด้วยกระบวยโอ้ย โบ๊ะบะ
ปะ
เอ้ยรีเอารีเอ้ยรี ขึ้นต้นอะไรก็ได้
ขึ้นต้นละอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายให้ลงสระอี สระอี
สระอีผัวเมียไปจ่ายตลาดผัวเมียแล้วไปจ่ายตลาด

ย

ก็วันนี้สามน้าขอลาไปก่อน
นี่นะ ฮะ

ให้หนูมาซื้อของอีกแล้วค่ะ
แล้วคุณนายก็ให้ตังค์มาไม่พออะพี่
โอ้โห ทุกครั้งนะคะ ซื้อมา
ให้หนูมาซื้อของเนี่ยไม่เคยให้ตังค์พอเลยนะคะพี่บอล
แล้วหนูเนี่ยก็ต้องควักเข้าเนื้อตลอดเลย

วักเนื้อเหรอ ใช่ทุกครั้งเลย ค่ะ อยาก ได้เท่าไหร่บอกนักคอมอยากได้เท่าไหร่
นครสวัสดี อยากได้เท่าไหร่บอกมาเลยเท่าไหร่พูดมาเลย
สิบบาทค่ะ พอไหม
ถ้าไม่พอน้าจะให้หนูเพิ่มใช่ไหมคะ
โอ้ยน้องไม่เคยช่วยอะไรหนูได้เลยอะ เออตกลง

มันหล่นตรงนู้นอะ

คุณนายเนี่ยให้หนูมาซื้อของเค็ม

เจ๊ร้านพี่เนี่ยเค็มมากเลยน้อง

เอาที่มันเค็มให้แบบเป็นโรคไตตายไปเลยพี่
เน้นถูกด้วยอะไข่เค็มนี่ไง

นี่คือหน่อไม้แบบเส้นในน้ำเกลือ

อันนี้ก็น่าจะถูกนะคะ ดูเหมือนน่าจะถูกกว่าไข่เค็มของนักคอมอีก
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้แหละ
เอาคืนเข้าไป นี่ดีกว่าฟูจิบ๊วยเค็มเอออันเนี้ย ถูกสุดนี่นี่ของพี่ เฮ้ยอะไรอะ เออ
อันนี้ไป ไอ้ของพี่ถูกสุด ของพี่ถูกสุด อ่าอันนี้ นี่ไข่เค็มถูกสุด อันนี้ถูกสุด

เออ เออแล้วสามแบบนี้ของเค็มแบบไหนราคาถูก
นี่คือ สมาร์ทเชฟนะฮะ
หน่อไม้ลวกแบบเส้นในน้ำเกลือ ค่ะ

ราคา ไม่แพงครับคุณไมดี้คุณเตยฮะ ค่ะ

นี่ ไข่เค็มชายา
สี่ใบราคาถูกที่สุด

บ๊วยเค็มนี่ร้อยกรัมครับผม

อ่า

ของพี่ถูก กว่า ข้อเมื่อกี้ของใครถูกสุด

หนูถูกสุด แต่ยูเค็มสุดด้วยไหม เค็มเปล่า ฉันไม่เคยกินหนูไม่

ของเค็มทั้งสามแบบนี้คุณคิดว่าอะไรถูกสุด

หน่อไม้มันน่าจะถูก
ถ้าเป็นหน่อไม้ธรรมดาเลยไม่ได้ดองมันน่าจะถูกมัน

แต่มาดองเกลือมันไม่ได้ดองมันจะถูกลงไปอีกหรือมันจะแพงขึ้น ต้องแพงขึ
มันแพงขึ้นกว่าเออมันแปรรูปแต่มันแพงขึ้นกว่า

ขนาดที่แบบ แพงขนาดนั้นแต่อันเนี้ยมันดอง อืม
มันเป็นไข่ไข่ก็แพงอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ แต่มันสี่ฟองอือฮึ
แล้วไข่เป็ดด้วย ใช่เป็นไข่เป็ดด้วยไข่เป็ดหายาก
แล้วก็มันน่าจะแพงกว่าอันนี้
ไมดี้จ๊ะเตยจ๊ะของเค็มทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด
อันนี้ หล่อหนูลายมุ้ยหน่อไม้ หล่อหนูไร้มุ้ยนะ
ตอบว่าหน่อหลู่ไร้มุ้ยนะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่นี่ค่ะ
บ๊วยที่คุณไม่ได้เลือกฟูจิ มันต้องแพง แพงอะ
ฟูจิพลัมบ๊วยเค็มที่คุณเตยและคุณใหม่ดีไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ สี่สิบ อุ้ยแพงแพงสุดสี่ สิบ
เค็มที่คุณเตยและคุณไมดี้ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ สี่ สิบห้า แพงกว่าอีก สี่สิบห้า
งั้นสุดท้ายหน่อไม้แบบเส้นในน้ำเกลือต้อง ถูก กว่า สี่สิบบาท ถูกสุดถูกสุด
คุณเตยคุณไมดี้นี่คือสินค้าที่คุณเลือกนะคะ
ต้องถูกกว่า สี่สิบ บาทและราคาอยู่ที่ ไม่สบตา
พี่เป๊กค่อยๆ เห็นไหม ผ่านข้อที่สี่มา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

เนี่ย นี่คือ fruit cocktail ครับ สูตรผสมลูกตาลในน้ำเชื่อม
กรัมราคาไม่แพงครับ

สาวขาล็อกในน้ำเชื่อม ลูกนกใน เฮ้ย
น้ำเชื่อม เฮ้ย อาร์มชุติมาในน้ำเชื่อม ลำไย ลำไย จบไม่ต้องเล่นเราไปแล้ว อ้าวเหรอจริงปะเนี่ย

ราคาถูกที่สุด
นี่ ของผมก็มาลีเหมือนกัน
แต่เป็นเงาะไส้สับปะรดในน้ำเชื่อม สอง เฮ้ย

กรัม ราคาถูกที่สุดอืม

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากมาลีทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

อันที่ตัดไปได้เลย อันนี้ก็ แพง อันนี้ แพง
แต่ลำไยมันก็แพงอะ แต่อันนี้มันมีกี่อย่างมั้ง

ข้อนี้ล่ะคุณจะผ่านไปได้โดยที่ไม่ใช้ตัวช่วยได้ไหม

ของชิ้นไหนราคาถูกสุด

และพี่เป๊กจะเฉลย
เงาะไส้สับปะรดในน้ำเชื่อมจากมาลี
ขนาด สองร้อย สามสิบสี่ กรัม ไอแดงบอก
ที่คุณไม่ได้เลือก

ลำไยในน้ำเชื่อมค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม

ผลิตภัณฑ์กระป๋องจากมาลีที่เตยและไมดี้เลือกนะคะ
สูตรผสมลูกตาลในน้ำเชื่อม
น้ำหนักสองร้อยสามสิบสี่กรัมกระป๋องนี้

อ้าว

Fruit cocktail จากมาลี
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ไม่รู้ว่าสิ่งลี้ลับมีจริงไหม

ที่รักค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท
โอ้คู่นี้น่ากลัวจริงเลยนะฮะ

เพราะว่าจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้น

จะช่วยให้คุณผ่านข้อต่อไปนี้ได้หรือเปล่า
เพราะว่าข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือน้ำป่าแท้ขนาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตร
อันที่สองนี้ค่ะซีอิ๊วขาวขนาดห้าร้อยมิลลิลิตร
ส่วนอันที่สามนี้ค่ะเป็นซอสหอยนางรมขนาดหกร้อยกรัม

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาละสาว
อันนี้มีความหอยนางรม

แพง แต่อันเนี้ยคือเจ แพง

เหมือนข้อเมื่อกี้ยังถูก เลย อะ หอยแพงสุด รองลงมาใช่ เนี่ยอืม
ก็มั่นใจ อะ อันนี้หนูมั่นหนูหนู มั่น ทั้งคู่ มั่นทั้ง คู่
คุณจะตอบว่าซอสปรุงรสแบบไหนราคาถูกสุด

เชฟขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรเป็นของราคาถูกที่สุด

หอย หอย นางลม หอยนางลม ไม่ใช่นางสาวลม

นี่คือซอสหอยนางรมขนาดหกร้อยกรัม

และพี่เป๊กจะเฉลยซีอิ๊วขาวขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร
จากเมกาเชฟที่คุณเลือก

ถูกกว่า สี่ สิบ สี่สิบ
ขวดนี้นะต้องแพงกว่าสี่สิบบาท

ไม่ตุก แพง กว่าแพงกว่าแพง กว่า
แพงกว่า

ซีอิ๊วนะคะเป็นราคาที่ถูกที่สุดค่ะ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่ลูกค้าไปไหนหมดเนี่ยเศรษฐกิจ

เออลุกแล้วปั๊บเนี่ย